ต้องบอกว่ากี่ครั้งแล้วกับคำว่าแชทหลุด

เปรี้ยวจำกันได้ใช่ไหมคะผู้ต้องหาฆ่าหันศพค่ะ
มีแชทหลุดออกมาเป็นภาพเซลฟี่กับเอิญ
คือสองคนนี้ตัดผมสั้นแล้วก็เซลฟี่กันแบบนี้เลยนะคะ
อยู่ในห้องพิจารณาคดีของศาลเอ๊ะมันทำได้เหรอคะ?

เป็นชุดนักโทษเลยนะคะแล้วภาพนี้หลุดออกมา
เขาบอกว่าตอนนี้เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมบอกเลยว่า
สารจังหวัดขอนแก่นอยู่ระหว่างตั้งสำนวนคดี
ละเมิดอำนาจศาลด้วยเนี่ยแหละค่ะนี่คือภาพที่เห็น
เป็นกรณีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
จากเป็นบทสนทนาในอินบ็อกซ์ของเฟซบุ๊ค

เป็นเมสเซ็นเจอร์ของเปรี้ยวหรือว่านางสาวปริยนุษนวลวังชัยค่ะ

คือเป็นการสนทนาส่งรูปภาพ
ขณะที่ตัวเองใส่ชุดเรือนจำเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ

ภาพที่เห็นถ่ายในห้องพิจารณาคดี

ระหว่างรอเบิกตัวจำเลยขึ้นห้องพิจารณาคดี
ก่อนที่ผู้พิพากษาจะออกมานั่งบันลัง
ล่าสุดนายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
พร้อมกับนายสุริยันหงวิลัยโคศกสำนักงานสารยุติธรรม
ก็บอกว่ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ปรากฏว่าภาพนี้ถูกถ่ายขึ้น สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็มีการส่งข้อความแชทในช่วงบ่ายของวันนั้น
พร้อมกันนี้พบว่าเปรี้ยวซึ่งเป็นหนึ่งในจำเลย
แล้วก็อีกคนนึงคือเอิญนางสาวกวินตาราชดา
สองคนนี้ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
แต่ว่านางสาวจีดารัฐพรมคุณหรือว่าเบ้นจำเลยที่๓
ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและโทรศัพท์เนี่ยของเบนท์

โทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายเนี่ยเป็นของเบนท์นะคะ
สรุปภาพอาจจะไม่ใช่เป็นการเซลฟี่นะ

เป็นการแอบถ่ายโดยเบนส์เป็นคนถ่าย
คือถ้าคุณผู้ชมเห็นขอบทางด้านซ้ายเนี่ย

คือคนนี้ใส่เสื้อขาวนี่คือคือเบนส์ใช่ไหม ใช่
อิญกำลังทำท่ามินิฮาร์ดใช่ไหมคะ

คือการถ่ายภาพในห้องพิจารณาคดีของศาลเนี่ยมันมัน

เขาก็ให้มีการปิดโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว

แล้วก็เสื้อที่เห็นคุณรัชพร

เป็นแถบสัญลักษณ์ที่บ่งชี้ว่านี่คือนักโทษคดีอุกชะกัน

สารจังหวัดขอนแก่นตอนนี้มีการตั้งสำนวนคดีละเมิดอำนาจศาลแล้วนะคะ
แล้วก็จะไต่สวนคดีภายในเดือนเมษายนนี้
จะต้องมีการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเครือข่าย
โดยเฉพาะคนที่แชร์ภาพต้องรอสอบสวนด้วยค่ะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ

คดีละเมิดอำนาจศาลนี่ไม่ใช่คดีเล็กนะคะ
บทลงโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับห้าร้อยบาท
หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ตอนนี้เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมขอออกมาฝากประชาชนเลยนะ
บอกว่าใครก็ตามที่มาติดต่อราชการศาลในห้องพิจารณาคดี
ห้ามเด็ดขาดนะคะห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกวิดีโอ
เพราะว่ามันกระทบต่อลูกความและการดำเนินการกระบวนยุติธรรม
ไม่อย่างนั้นก็จะโดนคดีละเมิดอำนาจศาลเช่นเดียวกัน

ต้องมือถือพกติดตัวตลอดเวลาก็จริง